มาดูกันเรื่องนี้กันบ้างลายหลุด
ลายหลุดลายปริศนาลายปริศนา
เขาบอกว่าตั้งแต่คบกันมาเนี่ยกระแสเรื่องดีไม่ค่อยมี
แล้วมาตอกย้ำซ้ำเติมกับไลน์ที่หลุดออกมาด้วย
เจอประเด็นดราม่าเข้ามาให้ปวดหัวไม่หยุดไม่หย่อน
สำหรับคู่ของนางเอกสาวจุ๋ยวรัฐยาและดีเจนักแสดงหนุ่มพุทธพุทธิชัย
หลังจากมีลายปริศนาหลุดออกมาอ้างบอกว่าเป็นคนวงใน
แฉว่าฝ่ายชายเนี่ยยี้เหลือเกินพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่คบกับจุ๋ย
แถมยังระบุด้วยนะคะว่าคู่นี้คบกันก็พากันเสียคน
ผู้ใหญ่ในค่ายเนี่ยออกอาการเอือมระอาโอ้เมาส์แรงนะ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะฝ่ายหญิงก็ออกมายืนยันว่าพุทธเนี่ยยังเป็นคนเดิม
มีความรับผิดชอบแล้วก็ตรงต่อเวลามากด้วย
แล้วก็มองว่าแชทไลน์สามารถสร้างขึ้นมาได้จากผู้ไม่หวังดี
เพื่อที่จะทำลายชื่อเสียงลายปลอมมันสร้างได้คุณจริงสร้างง่ายด้วยนะ

ล่าสุดค่ะพุทธก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตลอดเจ็ดปีนะคะ
เขาเองทำงานในวงการอย่างมืออาชีพค่ะ
ซึ่งหากว่าข่าวลือดังกล่าวเป็นเรื่องจริง
ก็คงถูกผู้ใหญ่เรียกมาสอบถามไปตั้งนานแล้วล่ะ

ก่อนจะบอกด้วยว่าไม่ทราบเจตนาของคนที่คิดไม่ดีกับเขา
วอนให้หยุดพฤติกรรมให้ร้ายคนอื่นด้วยค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นไลน์ของใครปลอมขึ้นมาหรือเปล่าครับ
อยากจะบอกว่าเราก็เป็นคนทำงานที่มืออาชีพคนหนึ่งครับ
เราก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอยู่เหมือนกันครับ
เรื่องความรับผิดชอบเรื่องการตรงต่อเวลา
เรายังคงเต็มที่เรายังคงตรงต่อเวลาเหมือนเดิมครับ
ยังคงยืนยันคำเดิมครับว่าวันแรกเราเป็นยังไงทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้น
คุยกับผู้ใหญ่ไหมคะกับเรื่องนี้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น

หลุดอะไรอันนี้ออกมาอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าว่ามีอะไรผมเชื่อว่า
คงจะต้องเลือกคุยกับเด็กในสังกัด
มากกว่าที่จะมาปล่อยให้ไลน์มันหลุดออกไป

มันไม่ได้มีผลดีต่อต่อตัว

อะไรอย่างนี้ครับเราเราไม่ได้เคยไปทำร้ายกัน
เราอยู่ด้วยกันแบบดีดีกว่าครับผม